หนังควายเค็มหลายคนชอบกินผมเห็นมีขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตยังไม่ทันสั่งซื้อแต่เขาบอกว่าเจ้านี้นะเป็นเจ้าเดียวในภาคอีสาน
หนังควายเค็มคุณพ่อประนอมตอนนี้ขายดีสวนกระแสเขาบอกว่าเดือนเดือนหนึ่งรายได้หลักแสนครับพี่ต้น
โอ้ อันนี้เหรอคะ โอ้นี่แหละฮะ นี่คือแผ่นหนังควายครับเยอะเลยเป็นวัตถุดิบนะครับสำหรับการทำหนังเค็มหรือว่าหนังควายเค็มนี่แหละเมนูอร่อยขึ้นชื่อที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วได้รับการสืบทอดกันมาในพื้นที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะฮะ
นายวัฒนาส้มซิ่วท่านอายุสี่สิบหกปี
เป็นทายาทผู้สืบทอดภูมิปัญญา
หนังเข็มพ่อประนอมเล่าบอกว่า
ครอบครัวยึดอาชีพทำหนังเข็มมากว่าสามสิบปี
ซึ่งคุณภาพของหนังเข็มนะมันจะวัดกันที่
คือถ้าตากแล้วเผาหลายคนบอกว่ามันต้องแข็ง
แต่เขาบอกมันวัดกันตรงนี้แหละเป็นความนุ่มหลังการเผา
และที่สำคัญต้องไม่มีกลิ่นคาวเหลือเลย
นี่นี่นะฮะกว่าจะมาตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
หนังเข็มพ่อประนอมนะครับจะคัดสรรวัตถุดิบอย่างดี
ใช้หนังควายที่มีอายุไม่มากเกินนะ
รับซื้อมาจากหลายพื้นที่ทั้งภาคอีสานและภาคเหนือ
ส่วนขั้นตอนเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเริ่มจาก เอาแผ่นหนังควายสดเนี่ยมาล้างทำความสะอาด
แล้วแร่เอามันที่ติดกับหนังออกให้หมดนะต้องเอาออกให้หมดอย่าไว้เลยนะ
แล้วเอาไปผึ่งแดดแห้งพอประมาณไม่ต้องแห้งแก๊สนะครับ
แล้วเอามาสับด้วยพระให้เป็นเส้นหนังที่มีขนาดพอเหมาะ

จากนั้นเอาไปแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนครับคุณผู้ชมครับโอ้ขั้นตอนเยอะ
แล้วก็เอามาคลุกกับรำข้าวคลุกทำไมอะแล้วใช้รำแบบไหน
ต้องเป็นรำแก่ด้วยมาคลุกลำข้าวเนี่ยลำข้าวมันจะทำหน้าที่ของมันเอง
คือการแต่งสีแต่งกลิ่นให้หอมรำตามธรรมชาติ
สุดท้ายนะครับเอาไปย่างไฟให้แห้งแล้วใส่ถุงขายเลย
ใส่ถุงขายเลยแล้วกินยังไงอะปัจจุบันฮะ
ปัจจุบันเขาพัฒนามาถึงจุดที่ สามารถแกะถุงแล้วเคี้ยวกินได้เลย
แต่ว่าผมเนี่ยผมเนี่ยหนังควายผมแบบนี้นะ
ผมเคยกินในแกงขี้เหล็กอีสาน อร่อย โอ้อร่อย เป็นไงคะ อ๋อมีเหรอฮะ เหรอเหรอเหรอ
มันจะกรุบกลับกรุบกลับนะใส่อ่อมก็ได้ต้มซุปก็ได้นะครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนาแปรรูปอย่างที่ผมบอก
แกะซองกินได้เลยตอนนี้โอ้โหยอดขายเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมล่ะไอ้ที่ผมบอกไปที่ตากที่แช่เกลือที่เอามาตีเอามาเผา
รายได้เดือนละแสนกว่าบาทครับคุณผู้ชมฮะอย่า ทำไปเล่นไป โอ้โห
ตอนนี้กลายเป็นความต้องการของตลาดและขอโทษนะครับ
หนังควายเค็มไม่ได้ขายดีเฉพาะในประเทศไทย ที่ไหนฮะ
ตอนนี้ส่งไปแคนาดาสหรัฐอเมริกาและสิงคโปร์ครับ
ลองเสิร์ชดูผมว่าจะจะซื้อมาลองกินดูเหมือนกัน
หากใครสนใจนะครับสั่งซื้อได้ทางเพจ
หนังเข็มพ่อประนอมหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาเลย
อยู่ที่หน้าจอนะครับนี่ฮะสนใจโทรไปสอบถามก่อนได้
มันจะคล้ายกับแคปหมูกากหมูอะไรไหม
คือผมยังไม่เคยซื้อแบบนี้มากินแต่ผมคิดว่าอารมณ์มันน่าจะเป็นแบบนั้น
เหมือนกับเป็นเป็นของ เคี้ยวเล่นเออ เคี้ยว เล่น เป็นกับแกล้มหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ เหนียวเหนียว มันมัน กรุบ กรอบ กรุบกรอบอย่างเงี้ยค่ะค่ะ